คุณผู้ชมอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะเกิดขึ้นที่อำเภอพรมพิรามจังหวัดพิษณุโลก
อันนี้ก็ยังหาตัวคนร้ายไม่เจอเหมือนกันนะคะเป็นสองตายาย
คืออายุอนามมากแล้วอะแปดสิบกว่าปีแล้วอะค่ะ
เป็นเจ้าของอู่ซ่อมท่อสูบน้ำค่ะคนไปเจอนี่คือสภาพเนี่ย
ถูกฆ่ายัดอยู่ในอ่างอาบน้ำในห้องน้ำของตัวเองนะคะทั้งสองคนเลย
แล้วก็ถูกเผาจนไหม้เกรียมเลยค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในอู่ซ่อมท่อสูบน้ำ
ในบ้านทุ่งศาลตำบลพรมพิรามอำเภอพรมพิรามจังหวัดพิศนุโลกนะคะ
ตำรวจเนี่ยพอได้รับแจ้งเหตุปุ๊บก็รีบประสานแพทย์แล้วก็หน่วยกู้ภัยไปตรวจสอบทันที
ชาวบ้านเขาก็พากันมายืนมุงดูกันเต็มเลยเนี่ยค่ะ ไปตรวจสอบในห้องน้ำหลังบ้าน
พบศพผู้เสียชีวิตสองศพค่ะถูกฆ่าเผายัดอยู่ในอ่างอาบน้ำ
ทราบชื่อก็คือนางประเสริฐพันสง่าอายุ แปดสิบสาม ปี และนายสำเริงแก้วปานอายุ หกสิบเอ็ด ปี
เป็นสามีภรรยากันสภาพนี่คือไม่เกรียมเลยนะคะ
เหลือซากแค่บางส่วนเท่านั้นเอง สอบสวนเบื้องต้นเนี่ยรู้มาว่าผู้ก่อเหตุ
น่าจะเป็นชายแปลกหน้าคนนึงที่มาขออาศัยอยู่ด้วยประมาณหนึ่งสัปดาห์ก่อนค่ะ
ซึ่งลูกของผู้ตายยืนยันเลยว่าผู้ชายคนนี้
อยู่กับพ่อและแม่เขาเป็นครั้งเป็นคนสุดท้าย พันตำรวจเอกนฤชาสุวรรณลาภา
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพิศนุโลกก็บอกว่า ตรวจสอบในบ้านเนี่ย
ค้อนกับมีดเปื้อนเลือดเจอแกลลอนน้ำมันสำหรับเผาอำพลางศพ
ก็เก็บเป็นหลักฐานไว้หมดแล้วนะคะผู้ต้องสงสัยที่ว่าเนี่ยทราบชื่อคือ
นายประเสริฐบัวไพรจิตอายุหกสิบเอ็ดปีเป็นชาวอุดรธานี
แล้วก็เป็นลูกจ้างที่ขอมาอาศัยอยู่ในร้านกับสองตายายได้ไม่นาน
อย่างที่บอกสัปดาห์เดียว ลูกชายบอกว่าเคยเห็นหน้าเหมือนกันนะ
เคยเห็นหน้าอยู่บ้างลักษณะเป็นผู้ชายร่างเล็กผิวขาวปากบาง
ภายนอกก็ดูซื่อไม่น่าจะมีพิษมีภัยอะไร
แต่ว่าตอนนี้หายตัวไปค่ะหาตัวไม่เจอ
ตำรวจก็เลยต้องรีบสืบสวนไล่ล่าหาตัวคนร้ายนะคะที่คิดว่าน่าจะใช่นี่แหละนะ
แล้วก็มีการกระจายกำลังติดตามไล่ล่าสกัดเส้นทางการหลบหนีของผู้ต้องสงสัยอยู่
ล่าสุดจับตัวได้แล้วค่ะไปซ่อนตัวอยู่บนต้นไม้นะ
ในป่าละเมาะอยู่ห่างจากบ้านเกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโลเมตร
เบื้องต้นสารภาพค่ะเนี่ยที่เขา
ลูกชายบอกว่าเคยเห็นก็ดูเป็นคนร่างเล็กดูไม่มีพิษไม่มีภัยอะไร
เขาสารภาพว่าเขาฆ่าสองตายายแล้วเผาจริง
ส่วนสาเหตุถามว่าทำไมเขาบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
เขานั่งดื่มเบียร์อยู่กับผู้ตายทั้งคู่เลย
พอเมาได้ที่ค่ะนายประเสริฐก็ทวงค่าแรง สองพันห้าร้อย บาทจากสองตายาย
แต่สองตายายไม่ให้แล้วก็เริ่มมีปากเสียงทะเลาะกันขึ้น
จากนั้นนายสำเริงฝ่ายสามี หยิบเหล็กแป๊บจะเข้ามาตีที่ต้นคอเขา
แล้วก็ตีด้วยนะตีเขาที่ต้นคอหนึ่งครั้ง
เขาก็เลยโมโหค่ะคว้าค้อนปอนที่วางอยู่ใกล้มือเนี่ย
ฟาดเข้าไปที่ศีรษะสองครั้งจนนายสำเริงล้มแน่นิ่ง
จากนั้นก็ทุบเข้าไปที่ศีรษะของนางประเสริฐอีกหนึ่งครั้ง
ล้มแน่นิ่งไปเหมือนกัน แล้วก็นำร่างของทั้งสองคนเนี่ยนะคะ
ใส่ไว้ในอ่างน้ำในห้องน้ำเอาหน้าร่างนายสำเริงลงไปก่อน
แล้วก็เอาร่างนางประเสริฐวางทับไปหาถ่านมาใส่
แกลลอนน้ำมันที่อยู่ในอู่เทราชแล้วจุดไฟเผาเลยค่ะ
จากนั้นก่อเหตุเสร็จก็หนีไปเลยไม่ได้รื้อค้นหรือว่าเอาสิ่งของมีค่าอะไรติดมือไป
เมืองต้นตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็ซ่อนเร้นอำพรางศพด้วยนะคะ